นัดเปิดสนามนั้นถือว่าเป็นสถิติที่ยอดเยี่ยมสำหรับทีมปราสาทสายฟ้านะครับ
นาทีสิบเอ็ดจังหวะนี้ครับหมายเลขแปดของมังกรไฟนะครับ
มังกรโล่เงินนรงจันเสวกปั่นฟรีคิกนะครับ
นำหนึ่งศูนย์แล้วก็เป็นประตูชัยไปเลยครับ
เพราะว่าช่วงที่เหลือเนี่ยทีมเยือนนะครับ
บุรีรำไม่สามารถจะตามตีเสมอได้
ก็เป็นว่าเสียสถิตินะครับไม่แพ้ใครในนัดเปิดฤดูกาลไทยลีกโดยสิบฤดูกาล
ก่อนหน้านี้บุรีรัมย์ชนะเจ็ดเสมอสามนะครับโดยเกมเมื่อวานนี้ครับโซรันมิยาโนวิช โค้ชประตูนะครับทำหน้าที่แทนบุชดาบันโดวิชเฮดโค้ชตัวจริงนะครับที่เดินทางกลับบ้านด่วนเนื่องจากว่า คุณพ่อเสียชีวิตครับ
ทีมน้องใหม่ สองศูนย์ ได้ประตูจากการกระโดดวอลเล่

แฮริสันคายออนนาทีห้าสิบเอ็ดแล้วก็อีกหนึ่งลูกครับ
เป็นตัวลุกเหมือนกันครับถือว่าแนวรุกกองหน้าในสะใจคนดูเหมือนกันนะครับ
กองหน้าคนใหม่นาทีเจ็ดสิบห้าฉลามชลเก็บสามคะแนนแรก

ส่วนผลอีกคู่ราชบุรีเอาชนะตราดไป สอง
ก็ส่งผลให้สัปดาห์แรกนะครับการท่าเรือที่ชนะไป สี่หนึ่ง
เมื่อวันเสาร์นำเป็นจ่าฝูงครับ
ชิงเงินรางวัลรวมแปดล้านแปดแสนบาทที่ประจวบคีรีขันหัวหินนะครับ
มือห้าของรายการมือสี่สิบสองของโลกจากโปแลนด์
เอาชนะเลโอเน่คุงครับดาวรุ่งวัยสิบเก้าปีจากสวิตเซอร์แลนด์
ที่ปราบมือวางมาตั้งแต่รอบแรกครับสองต่อศูนย์เซตนะครับ
ก็คว้าแชมป์สมัยแรกพร้อมกับเงินรางวัล หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่น บาทนะครับ